คุณผู้ชมมีเรื่องราวที่เป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้

แมวสองตัวเข้าเฝือกที่หัวที่หน้า

จริงแล้วปกติมันต้องโดนหมาหมู่ลุมเนอะ
เขาว่ากันว่าไอ้แมวสองตัวนี้พากันไปลุมกัดหมา

ลักษณะมันเหมือนกันอย่างกับฝาแฝดแบบนี้
รักแมวจังแมวมหาชนได้โพสต์ภาพน้องแมวสองตัว

เป็นไงล่ะเฝือกคู่เลย
ชาวเน็ตก็เห็นภาพนี้ต่างก็เอ็นดูแล้วฮะ
กดหัวใจให้ขำกริ้งแล้วก็เอ็นดูในความกล้าหารของเจ้าเหมียวทั้งสองตัว
หน้าตามันยังแป๊วอยู่เลยถึงแม้จะเข้าเฝือกแล้วก็ตามนะฮะ
สำหรับอาการของจากัวกับไทเกอร์เนี่ย
พบว่าเจ้าจาก้วนกระดูกคอหักกระดูกขาหน้าเคลื่อนหายใจหอบ
โชคดีที่คนเขาไปเจอเร็วนะนำตัวส่งโรงพยาบาลก็ไปรักษากันได้ทัน
ส่วนไทเกอร์ไปเจอช้ากว่าอาการหนักทีเดียวล่ะครับ
มีแผลเน่าที่คอหายใจโรยบรินกระทบกับระบบประสาทของมันด้วยนะคุณผู้ชม
ทางแอดมินเพจรักแมวจังแมวมหาชนเขาบอกว่าสิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
รับแจ้งว่ามีลูกเพจแจ้งมาว่าลูกแมวมันโดนกัดนอนจมกองเลือด
อาการสาหัสต้องรักษาเป็นการด่วนนะฮะก็ประสานไปช่วยเหลือ
มีคนใจบุญช่วยโอนออกรักษาค่าพยาบาลต่างให้แล้วก็พาแมวไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อย
ก็เลยตั้งชื่อให้เจ้าจากัวนะต่อมา ยี่สิบสอง พฤษภาคม หลายวันถัดมาเจออีกตัวหนึ่ง
ลักษณะเหมือนกันครับในบริเวณใกล้เคียงกันกับที่เจอเจ้าจากัวก่อนหน้านี้
ก็เลยมั่นใจว่าเออมันคงจะเป็นพี่น้องมาจากครอกเดียวกันลักษณะขนเขินมันเหมือนกันหมดเลย
บาดเจ็บแล้วก็โอ้โหน่าจะถูกหมากัดแหละคุณผู้ชมนะฮะหรือไม่ก็แมวที่โตกว่ารุมกัดจนบาดเจ็บ
ก็เลยตั้งชื่ออีกตัวว่าไทเกอร์ก็คือเป็นจากัวกับไทเกอร์นะฮะ
ไอ้แคปชั่นเนี่ยนะฮะนะ
เขาบอกว่าสองลูกแมวยกพวกไปรุมกัดสุนัขเนี่ย
ตั้งโพสต์เอาไว้แค่ให้มันเกิดอารมณ์ขันเท่านั้น
จริงแล้วก็ไม่ได้รู้ว่ามันโดนอะไรกัดมาหรอก
ก็เลยโพสต์ไปอย่างนั้นอยากจะให้คนอารมณ์ขันเท่านั้น
แล้วก็กลายเป็นไวรัลคนรู้จักมันมากขึ้นเลยทีนี้
สุดท้ายก็มีคนส่งกำลังใจไปให้มันเยอะมากเลย
นี่ สักให้ด้วยจากกูนี่ สักยันต์ให้ด้วยเหรอ
อยากจะให้มันต่อสู้กับอาการเจ็บปวดหายไวครับ
คุณผู้ชมบรรดาธาตุแมวก็แม้ติดตามกันในเพจเยอะแยะมากมาย
ให้กำลังใจมันตาแป๊วจะใส่เฝือกทั้งสองตัวเลยดู

ยังไม่ มั่นใจ ถ้าไม่ใช่ฟ้องเลยนะแมว เหมือนใส่ร้ายกัน

ซึมขนาดนี้ ดูดิใส่เฝือกไปครึ่งตัว
ฮะเออแปลกประหลาดดีแต่น่ารักมาก เฮ้ย เอ็นดู
ตอนนอนก็ต้อง แขนต้อง กางขนาดนี้เหรอฮะ 关于 马丁。 ใช่ครับ

โอ้โหแล้วกี่วันกระดูกจะสมานได้

เซ็งเลยคราวนี้คราวหลังอย่าซ่านะ
ไม่รู้ไปซ่าจริงหรือยังไงเหมือนกันนะ